ตอนนี้น้องวันติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ
ก็รีบมาบอกทุกคนนะคะ
ที่เจอหนูตั้งแต่วันที่สิบห้า
ขอให้พระคุ้มครองทุกคนนะคะ
พูดถึงโควิดสิบเก้าเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
พอรับเข้าไปสู่ร่างกายแล้ว

อาการจะแตกต่างกันไป
ตามภูมิคุ้มกันตามอายุ
โรคประจำตัวที่คุณผู้ชมมีอยู่
เพราะฉะนั้นแล้วอาการแต่ละคนค่ะ

แต่มีข้อแม้ที่มันตรงกันทุกคนคือ

คิดว่าตัวเองเป็นผู้ติดเชื้อ
แล้วทำอย่างไรเชื้อมันจะไม่ออกจากเรา

วิธีการนี้เป็นความคิดตั้งต้นที่ดีนะคะ
ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ

และหลังจากนั้นค่ะเธอมีอาการ
มีอาการเล็กน้อยก็คือมีน้ำมูก

เอ๊ะฉันเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือเปล่า

ก็เลยไปตรวจปรากฏว่า
พบว่าเป็นโควิด สิบเก้า
เธอเลยคิดว่าในช่วงที่เธอไปทำกิจกรรมต่างในช่วงที่ไม่ทราบว่าตัวเองเป็นเนี่ย
แพร่ให้ใครบ้างเธอเสียใจมากเธอก็เลยถ่ายคลิปลงในโลกโซเชียลมีเดีย
รวมถึงรายละเอียดไทม์ไลน์ด้วยนะคะแต่ให้ดูคลิปกันก่อนว่าเธอพูดว่าอะไรบ้างค่ะ
ก็ถามว่าเครียดไหมก็เครียด
ก็รู้สึกว่า อาจทำให้คนอื่นเดือดร้อน
แต่ตอนนี้น้องวันไม่มีอาการอะไรเลย
ไม่มีไข้ มีเสมหะเล็กน้อย มีขี้มูกนิดหน่อย
ซึ่ง ก็รีบมาบอกทุกคนนะคะ ที่เจอหนูตั้งแต่วันที่สิบห้า
ก็ ขอโทษทุกคนที่

ช้า ก็
เธอร้องไห้เพราะเธอเสียใจ
เสียใจที่ไปตรวจร่างกายช้าและไปพบว่าตัวเองเป็นโรคโควิด สิบเก้า ช้า
เธอบอกว่าและช่วงเวลาที่ผ่านมาล่ะฉันไปแพร่เชื้อให้ใครบ้าง

สิ่งที่ทำให้เธอไปตรวจร่างกายช้าหนึ่งอย่าง
ก็คือเธอคิดว่าเธอค่อนข้างแข็งแรง
เพราะว่าเป็นคนชอบออกกำลังกาย
ใครที่ดูในโลกโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต
เข้าไปดูแล้วก็ลองนึกย้อนไปซิว่า

เพราะว่าเธอได้เขียนไทม์ไลน์ไว้เช่นเดียวกัน
อ่านแล้วพบว่าตัวเองเป็นกลุ่มเสี่ยง
ไปหาเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลด้วยนะคะ

ในช่วงที่เธอไปเป็นจิตอาสาทำน้ำชาชงกาแฟ
จ่ายให้กับเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์
ที่โรงพยาบาลวัชิระภูเก็ต

แต่รายละเอียดหลายวันเธอเขียนไว้ชัดเจนค่ะ
ส่วนอาการที่ไปหาหมออย่างที่เธอบอกไป

มีน้ำมูกไอนิดหน่อยแต่ไม่มีไข้เลยค่ะ
ก็เลยคิดว่านี่แหละ
เป็นสิ่งที่ทำให้เธอไม่ได้ตระหนักว่าจะต้องไปตรวจ
เป็นช่วงเวลาที่เธอไปพบปะผู้คนนับตั้งแต่สิบห้ามีนาคม
อาจจะเป็นการแพร่เชื้อให้กับคนในภูเก็ต
เธอก็เลยขอโทษที่ทำให้ทุกคนเดือดร้อนเนี่ยนะคะ
อกจากนี้ค่ะโพสต์ข้อความเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ให้ข้อมูลเกี่ยวกับขั้นตอนการรักษา

ในช่วงเวลาใดทำอะไรที่ไหนอย่างไรบ้างนะคะ
เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับผู้อื่นด้วยในการเฝ้าระวังตัว
ผู้หญิงท่านนี้นะคะถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดี
เพราะว่าผู้ที่ติดเชื้อส่วนหนึ่งที่มีร่างกายแข็งแรงแล้ว
รับเชื้อไวรัสไปแล้วแต่ว่าไม่แสดงอาการสามารถแพร่เชื้อได้นะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะคนที่เป็นผู้ป่วยอาการเล็กน้อย
ก็ต้องอยู่บ้านคนที่ยังไม่ป่วยก็ต้องอยู่บ้าน
เช่นเดียวกันเป็นการป้องกันที่ดีที่สุด
คุณหมอย้ำในการแถลงข่าวค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขพอแถลงข่าวก็ย้ำทุกวันแหละ